คุณผู้ชมครับ มาฟังลำกลอนนี้หน่อยนะฮะเช้าๆลองฟังดูนะครับ หรือว่าน้องๆหนูๆที่ ไม่เคยฟังลองฟังดู แล้วบอกเลยว่าคุณยายเนี่ย ร้องลำกลอนได้เข้ากับสถานการณ์ยิ่งนัก
ฟังเถิดปวงเจ้าและประชาโรคระบาดเข้ามารอบสองรอบสามฝ่ายรัฐแล้วไม่เคยปราบปรามฝ่ายรัฐแล้วไม่เคยปราบปรามโรคระบาดลวนลามแล้วไปทุกทุกที่เข้ามาเมืองนี้เข้ามาข้างนี้ละจนทั่วเมืองไทยเข้ามาข้างนี้ละจนทั่วเมืองไทย
ภาคใต้ภาคกลางภาคเหนือ ภาคใต้ภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานเหลือเฟือแต่ก่อนเราไม่มี ระวังตัวไว้ดีๆเถิดนะประชาชน

สนุกทั้งเนื้อหาสนุกทั้ง นั่นแหละฮะ การเสียดสีการสะท้อนสังคมสะท้อนปัญหานะคะจะบอกว่าเต็มสิบไม่หักสักคะแนนเลยยายจ๋า ตรงใจตรง